ลุงมีที่อยู่ แล้วจริง ๆ แล้ว

ที่ซื้อไปก็ จะขอขายคืนให้กลับคืนให้แต่ไร่ละ สี่แสนใช่ไหมครับที่
ไร่ละสี่แสนก็เป็นเงินอยู่ที่ล้านกว่า
ซึ่งทาง ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้
ก็ไม่น่าจะมีเงินที่จะไปซื้อคืนในตรงนั้นได้ฮะ
อะไรเงี้ย
มายศาล อ่าเดี๋ยวจะเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
แล้วสพาไป อ่าอยู่อยู่ ฟังใหม่เลยครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
แล้วหนูผ่อนไปวางเงินดาวน์แปดพันแล้วก็ค้างชำระ
จะแล้วหนูผ่อนไปประมาณงวดสองงวดเนี่ยค่ะแล้วหนูก็ไม่ได้ส่งพอไม่ได้ส่งปุ๊บ

ยอดอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท โทรศัพท์เครื่องละสองหมื่นกว่าบาท แต่วางเงินดาวไป
แปดพัน แล้วที่เหลือก็ส่งเดือนละ พันพันกว่าบาทเนี่ยค่ะแต่หนูจำไม่ได้แล้วหนูค้างชำระ
คือตอนนั้นหนูเจ๊งธุรกิจ คือเจ๊งร้านไม่มีเงินที่จะส่งต่อก็คือประคองตัวเองให้อยู่ได้
หนูก็เลยหยุดส่งพอหยุดส่งเราก็ไม่ได้ติดต่อเขาก็คิดว่ามันจะไม่ใหญ่โตขนาดนี้
แล้วประเด็นคือ เขามาส่งเอกสารให้พ่อคือหนูอยู่ในตัวเมืองแล้วพอเขามาส่งเอกสารปุ๊บพ่อก็เป็นคนรับ
แล้วก็เซ็นคืออ่านหนังสือไม่ออกค่ะแต่เซ็นเซ็นทุกครั้งเขาพอเวลาเซ็นพ่อเขาก็ถามนะ
อันนี้ฟังมาจากพ่อนะคะว่าว่าได้เซ็นยืนยันไหม เซ็นมอบฉันทะอะไรไหมเขาบอกไม่ใช่
เป็นแค่เซ็นแค่รับรู้เฉยๆว่าผมมาที่นี่จริงมาที่บ้านของคนที่เป็นลูกหนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าคือเขาก็เซ็นไปทุกทุกครั้งที่มา แล้วนี่นี่หนูไม่รู้เรื่องไม่ไม่รู้การส่งเอกสารอะไร เพราะหนูอยู่ในตัวเมือง
คือเขามาติดพอมาติดประกาศอะไรเงี้ยเขาก็บอกฉีกออกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางพ่อก็อ่านหนังสือไม่ออก ก็เลยเป็นประมาณนี้

ก็ที่ก็โดนบังคับขายทอดตลาดแล้วพอดีเจ้าของที่คนที่เขาประมูลได้นะคะ เขามาที่บ้านเมื่อวันที่สิบห้า สิบห้า พฤษภาเนาะพี่ที่เพิ่งผ่านมาสิบห้าพฤษภาแล้วพอดีทาง พ่อก็โทรมาว่าเจ้าของที่เขาโทรมาแล้วนะเขาว่าเขาประมูลได้ เราก็งงว่ามันไปขั้นตอนการประมูลอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะคือ ยัง
หนูว่าเป็นหนี้ใช่ไหมคะหนูเข้าใจว่าเออ เขาบังคับคดีส่วนของหนูแต่ส่วนของพ่อกับพี่ชายคือเขาไม่เกี่ยวข้องอะพี่มันไปทั้งผืนเลยเนี่ยค่ะ คือส่วนของพ่อส่วนของพี่ชายแล้วก็ส่วนของหนูหักหนี้แล้วเหลือเท่าไหร่แต่อันนี้คือเราอยากพ่อเขาเป็นที่บรรพบุรุษเนาะคือเขาอยากได้ที่กลับคืนเขาให้เราซื้อต่อพอให้เราซื้อคืนหนูก็เจรจาเขาก็คือขอความปราณีเขาเนาะพี่ขอความเมตตาว่า
พ่อแม่เขาไม่มีที่อยู่แล้วก็พี่ชายอีกก็เลยให้เขาขายคืนเขาก็บอกว่ายังอยากให้เช่าไปก่อนนะเขาไม่พร้อมจะขายคืนถ้าเขาขายคืนตอนเนี้ยพี่น้องประมาณไร่ละสี่สี่แสนสี่ไร่ก็ประมาณล้านหกแต่แบบมันเยอะเกินไปอ่ะพี่แบบเราก็ไม่ได้คือไม่ได้มีเงินขนาดเนี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ก็เลยมาขอความเป็นธรรมที่
จาอย่างน้อยก็น้อยลงก็ยังดี ใช่ค่ะ ลดลงก็ยังดี